เอาละย้อนกลับไปดูนี่คือคู่

ศึกหมัดขวาตรงได้ไปก่อน

มาเป็นไม้คู่ โอ้
สามยกเดียวได้คนละหนึ่งนับดู
ทะลุจอครับ ในใจก็เอา

ขึ้นก็ดีใจละ พอขึ้นยก
สี่มาก็ เดินมา

จะเอาน็อกต่อ แล้วทีนี้ก็โดน
คืน แล้วก็โดนนับครับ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

เขาโดนผมก็ลง แต่ถ้าเขาต่อยผมไม่ลงเขาอาจจะโดน เตะล่อเป้าก็ได้
เอาละครับคุณผู้ชมครับมาดูข้อมูลการเจอกันของนักมวยสองคนนี้จากกราฟิก immersive ด้านข้างผมนะครับ
จะเห็นว่าคู่นี้เคยใช้บริการกันแล้วสองครั้งนะครับ
ครั้งแรกที่อ้อมน้อยครับวันนั้นขุนศึกเดินอัดหนักๆนะครับแล้วก็หวดแข้งขวาสุดท้ายเอาชนะไปได้
ส่วนครั้งที่สองเนี่ยโอ้โหดุเดือดทะลุจอมากนะครับวันนั้นหลายคนจำได้
ชกไว้ที่ศึกยอดมวยไทยรัฐยกเดียวเห็นสองนับเลยนะครับ
แต่ว่ายกที่สี่ขึ้นมานี่ฉลามศึกแหมตั้งลำได้เลยครับมาแก้เกมเล่นลูกฝีมือออกแข้งซ้ายหน้า
สุดท้ายก็เอาชนะไปทำให้มวยคู่นี้เจอกันมาสองครั้ง ผัดแพ้ผัดชนะกันมา
เสมอกันอยู่หนึ่งต่อหนึ่งนะครับไฟต์นี้เป็นภาคที่สามไฟต์แตกหักครับ
ฉลามศึกมีแข้งซ้ายหน้าดีนะครับขณะที่ขุนศึกมีกำปั้นที่หนักแรงนะครับ
คุณว่าใครจะเป็นผู้ชนะห้ามพลาดนะครับศึกยอดมวยไทยรัฐ
เสาร์นี้จะชกเป็นคู่เอกนำรายการพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปอนด์ไทยรัฐมวยดีดูฟรี
ไม่มีการพนันเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป